และผู้เข้าแข่งขันที่จะมาคว้าเงินแสนในวันนี้ค่ะ
เป็นคู่เพื่อนซีที่เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยค่ะ
คุณตูนและคุณมิง

ช้อปปิ้งไปด้วยตัวเองหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์

เป็นสายช้อปปิ้งที่เรียกได้ว่าติดเลยไหมติดเลยไหม

ยังไม่ขนาดนั้น ค่ะ เหรอ ฮะ

ป้ายราคาดูบ้างหรือเปล่าเวลาไปช้อปปิ้ง
เอามิลลิกรัมมาหารเลยค่ะว่าอะไรมิลลิกรัมถูกกว่า
เป๊กว่าวันนี้คุณมีสิทธิ์คว้าเงินแสนในรายการของเราค่ะ

ปกติทำกับข้าวทานเองไหมคะคุณตูนคุณมิ้ง

ยืนหัวโต๊ะก็ได้จะได้เห็นด้วย
นี่เป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมปรุงจากโลตัสค่ะ
อันแรกคุณค่ะเป็นแกงจืดมะระหมูสับพร้อมปรุงค่ะ
อันที่สองค่ะเป็นไก่ตุ๋นฟักเห็ดหอมพร้อมปรุง
และอันที่สามค่ะเป็นชุดซุกี้ไก่พร้อมปรุงค่ะ
นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งค่ะมูลค่า สองพัน บาท
จะถามคุณตูนกับคุณมิ้งว่าอาหารสำเร็จรูปพร้อมปรุงจากโลตัส
ทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

ปรึกแป๊บ ค่ะ พี่ ปรึกแป๊บ ปรึกแป๊บ ปรึก ค่ะ ปรึกกันได้ ค่ะ
ฉันคิดว่าอันเนี้ยไก่มันหนักไก่มันเยอะอะ

ฉันว่ามาละ มาละ เอาเลือกมาละ มะระนะคะ

ชุดซุกี้ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาทค่ะ

ไก่ตุ๋นฟักเห็ดหอมราคาอยู่ที่
และ แกงจืดมะละหมูสับต้องถูกกว่าสามสิบเก้าบาทค่ะ

แกงจืดมะระหมูสับอยู่ที่ราคา
ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า
แพงกว่านี่ม้วนเสือกลับไปตั้งแต่ข้อแรกเลยนะคะ

หวังว่าจะถูกกว่า สามสิบเก้า บาทค่ะ
แกงจืดมะระหมูสับจากโลตัสราคาอยู่ที่

คุณตูนคุณมิ้งข้อต่อไปค่ะ
มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ดใส ไม่ใช่ดาวมหาลัย แต่เป็นดาวของฉัน

เอ้า มีความสุขดิ
เพิ่งกลับจากประกวดร้องเพลง

อย่าโดนตัว พี่เป็นศิลปินไอ้
นี่ถามหน่อยไอตอนไปประกวดร้องเพลงอะ
ได้รางวัลไหมหรือว่ามันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย

ตอนที่ร้องจบปุ๊บ

กรรมการ อึ้ง อึ้งเลยเหรอ
เรียกกันใหญ่เลยปักมืออย่างนี้
บอกโรเบิร์ตมารับรางวัล
บอกเก็บรองเท้าให้ทีเมื่อกี้เคลี้ยงไม่โดน

มาตอนไหนพี่กำลังคิดถึงอยู่พอดี

ชาตินี้หนูมีปัญหาปัญหาหนักอกมากลูกเอ้ยทำไมอะคะ

ไม่ใช่มั้งเขาคงเป็นอย่างนี้เองนั่นแหละ

มันรู้สึกคันๆนะคะ

มันคันหัวใช่ไหมคะ แล้วก็

แล้วก็โอ๊ยมันมันคันข้างหลัง
อะค่ะ แล้วแล้วมันก็ คันคัน คันคันหัวค่ะ โอ้ยคันข้างหลังด้วยคันในร่มผ้า แล้วก็คันในร่มผ้าใช่ไหมมาน้าเกาให้ แหมดูท่าทางนักคอม
จะอยากช่วยน้องเขาเก่ามากเลยนะครับ

แล้วกลับมาดูกันต่อช่วงหน้า